วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้
ตอนนี้เนี่ยมีการลดพื้นที่

เริ่มมีการผ่อนคลายมาตรการแล้วค่ะ
บคนะคะแถลงมติที่ประชุมสบคชุดใหญ่
ตอนนี้มีการปรับโซนพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
จากที่มีอยู่ห้าเหลือสี่จังหวัด
ก็คือกรุงเทพนนทบุรีปฐุมธานีแล้วก็สมุทรปราการนะคะ
ส่วนสมุทรสาครถูกปรับเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดแทนค่ะ
มีการคลายล็อกให้กับสี่จังหวัดนี้นะคะก็คือสามารถทำกิจกรรมรวมตัวกันได้ไม่เกินห้าสิบคน
ทานอาหารในร้านอาหารได้ไม่เกินห้าทุ่มแล้วนะคะถ้าเป็นร้านที่มีแอร์เนี่ย
นั่งได้แค่ประมาณครึ่งหนึ่งของร้านเท่านั้นแล้วต้องเว้นระยะห่างด้วยครับ
ส่วนเรื่องของสถานที่เล่นกีฬาต่างเนี่ยเปิดให้เฉพาะช่วงที่เป็นสถานกลางแจ้ง
ถึงสามทุ่มเท่านั้นนะคะ ใช่ค่ะ ฟิตเน็ตยังคงปิดอยู่
เรียนหนังสือยังไม่ได้นะคะปิดสถานศึกษาอยู่แล้วก็ห้างยังเปิดได้เหมือนเดิม
ไม่เกินสามทุ่มส่วนพื้นที่อื่นอื่นก็ลดหลั่นกันไปนะคะ
สีส้มก็จะมีการแตกต่างกันเรื่องของจำนวนคนที่รวมตัว
แล้วก็ระยะเวลาในการเปิดให้การบริการส่วนสีเหลืองเนี่ย
ใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยแต่ที่สำคัญคือโครงการภูเก็ตแซนบ็อกซ์
หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอเหมือนกันนะคะหนึ่งกรกฎาคมนี้เนี่ย
นายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่ด้วยต้องบอกว่าภูเก็ตเนี่ย
จังหวัดนำร่องในการเปิดประเทศให้ต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวได้นะคะ
ที่ประชุมสอบคอเองก็มีมติกำหนดให้คนที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวเนี่ย
แล้วต้องได้รับวัคซีนแล้วอย่างน้อยสองเข็ม
และฉีดเข็มที่สองมาแล้วอย่างน้อยสิบสี่วันหรือสองสัปดาห์นะคะ
และต้องมีการตรวจหาเชื้อโควิดแล้วอย่างน้อยสองครั้งก่อนเดินทางมาที่เมืองไทย
แล้วพอถึงภูเก็ตแล้วเนี่ยต้องอยู่ในภูเก็ตสิบสี่วันค่ะ
ถ้าหากใครต้องการอยู่น้อยกว่านี้เนี่ยต้องเป็นการเดินทางกลับประเทศของตัวเองเท่านั้นนะคะ
แต่ถ้าต้องการเดินทางออกไปเที่ยวที่อื่นในประเทศไทยต่อ
คือยังไงก็ตามคุณต้องอยู่ภูเก็ตให้ครบสองสัปดาห์ก่อน
แล้วก็ต้องตรวจหาโควิดในไทยอีกสองครั้งก่อน
แล้วคุณจะเดินทางไปไหนเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ส่วนพื้นที่ที่เกาะสมุยเกาะเต่าและเกาะพงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีจะเป็นพื้นที่ต่อไปนะคะ
กรกฎาคมนี้นายกลงพื้นที่

แล้วก็มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นเรื่อยด้วย
ในส่วนของทอทเองก็เตรียมอุปกรณ์ตามมาตรฐานของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเอาไว้
ซึ่งเมื่อผู้โดยสารที่เดินทางมาถึงเนี่ยนะคะจะต้องมีการผ่านจุดเทอร์โมสแกนทุกคนเพื่อตรวจอุณหภูมิ
แล้วก็ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกคนด้วย
ผู้โดยสารต่างชาติต้องมีหนังสือรับรองที่ออกโดยสถานทูตต้นทาง
ว่าผ่านการฉีดวัคซีนโควิดครบสองโดสแล้วหรือว่าครบทุกโดสแล้ว
แล้วก็ต้องผ่านการตรวจหาสารพันธุกรรมของเชื้อ
ก่อนการเดินทางไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง เห็นว่าตอนนี้คลายล็อกทางเรื่องของการถ่ายละครต่างๆนานาด้วย นี่เราจะได้ ถอดหน้ากากอนามัยกันอ่านข่าวเรื่องนะคะ อืม ใช่ นะฮะผู้ประกาศเขาก็ให้ถอดได้แล้วเดี๋ยวต้องรอความชัดเจนก่อนว่าจะให้เริ่มต้นเมื่อไหร่นะกองละคร